คะเรื่องนี้เป็นเรื่องเตือนภัยค่ะ
โดยเฉพาะเสื้อผ้านะคะทางออนไลน์

สั่งซื้อเสื้อผ้าโอนเงินไปให้

คือจนตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไรเลยใช่ไหม

ในหน้าค้าคอนโดแม่ค้าออนไลน์พริตตี้
แต่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยคุณใบเตย
เธอเป็นเน็ตไอดอลเป็นดาวติ๊กต๊อกนะคะ
เธอออกมาเปิดเผยเพราะว่าเธออยากจะเตือนภัย

อยากให้ทุกคดีคืบหน้าไม่อยากให้ใครโดนแบบนี้อีก
เพราะตอนนี้ผู้เสียหายห้าร้อยกว่าคนแล้วนะคะ
มูลค่าความเสียหายครึ่งล้านเข้าไปแล้วนะคะ
อันนี้คือคนที่ออกมาเตือนนะคะนี่คือผู้เสียหาย
เธอบอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่ก่อเหตุอะ
ไม่เคยใช้บัญชีที่เป็นของตัวเองครับ

แต่ยังไงรู้ไหมไปขโมยบัตรประชาชนคนอื่น
แล้วไปเปิดบัญชีแล้วมารับพรีออเดอร์สินค้า
มีคนหลงเชื่อพอสั่งของพอโอนเงินไป

ยังไม่เคยมีใครตามตัวผู้หญิงคนนี้ได้เลย
เพราะอย่างที่บอกชื่ออะไรยังไม่รู้เลยอะ

โศกรัชดาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือนางใช้ชื่อว่าซันค่ะ
มาเปิดรับพรีออเดอร์เสื้อผ้าจากจีนในกลุ่ม

เป็นเพราะว่านางใช้ Facebook จริงๆนะคะ
แล้วก็พอมีคนสงสัยก็มีการไลฟ์สดแจกของเห็นหน้าจริงๆ
ซึ่งนางเป็นคนที่สวยและน่ารักมากๆ
รวมถึงมีการให้น้องให้แฟนมายืนยัน

และตอนหลังเนี่ยทุกคนโดนหลอกทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งตอนนี้นางหนีออกจากคอนโดแถวอโศกรัชดาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้เสียหายเขาแจ้งความกันแล้วนะคะ แต่คดียังไม่คืบเพราะยังจับตัวไม่ได้ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไร ยังไม่รู้ชื่อชื่ออะไรเลย ครับ
ไปดูประวัติกันหน่อยนะคะมีคนไปสืบประวัติของผู้หญิงคนนี้มาให้
หนึ่งเลยค่ะนางไม่มีบัตรประชาชนนะคะ
ทำบัตรประชาชนตอนสุดท้ายเก้าขวบค่ะ

หลังจากนั้นมาค่ะนางก็ใช้ชีวิตด้วยการขโมยบัตรประชาชนคนอื่นค่ะ
ถามว่านางขโมยบัตรประชาชนคนอื่นมาตลอดแล้วจะทำอะไรได้

นางเอาบัตรประชาชนคนอื่นที่นางขโมยนะคะ ไปเปิดบัญชีธนาคาร
ซึ่งใช้บัตรของหลายคนมากแล้วนะคะ ที่เอาไปเปิดบัญชีธนาคารได้
ซึ่งหน้านางกับในรูปเนี่ยแตกต่างกันทุกคนเลย
เป็นเหตุผลที่นางไม่เคยโดนจับเลยค่ะ
สอง ขโมยพาสปอร์ตรูมเมท
แต่มาโป๊ะแตกตอนบินไปเกาหลีคำถามคือบินได้ยังไง เออแปลกไหมคะ ไปขโม นั่นน่ะสิ
ประชาชนคนอื่น รูปก็ไม่ได้เหมือนตัวเองแต่เปิดบัญชีธนาคารได้ ขโมยพาสปอร์ตคนอื่นบินไปต่างประเทศได้ มีผู้เสียหายรายนึงค่ะได้เอาคลิป การ อ่า ครับ
สดผ่านเฟซบุ๊กของผู้ก่อเหตุคนนี้มาโพสต์นะคะแล้วก็บอกว่าถูกโกงเป็นล้านแล้วก็บอกว่าผู้หญิงที่ก่อ
ล่าสุดทีมข่าวได้ติดต่อไปที่กลุ่มผู้เสียหาย
มีข้อมูลเพิ่มมาอีกคนนึง

เป็นน้องชายของผู้หญิงคนนี้

แต่ว่าคือผู้หญิงคนนี้เหมือนกับพยายามให้แม็กซ์ช่วยยืนยันตัวตนไง
แต่สุดท้ายแล้วแม็กซ์ไม่ได้เป็นน้องชายนะ
เป็นแค่รุ่นน้องที่รู้จัก
เป็นคนให้ยืมบัญชีในการรับโอนเงิน
มีสามบัญชีคือหนึ่งบัญชีที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
หลอกเอาบัตรประชาชนคนอื่นมาเปิดบัญชีใช่ไหมคะ ครับ
ก็คือยืมมาจากแม็กซ์
คือบัญชีแฟนของผู้หญิงที่ก่อเหตุคนนี้
เป็นคนจีนแต่ทำงานที่ไทย

ทีนี้ค่ะแม็กซ์กับแฟนคนจีนของผู้หญิงที่ก่อเหตุคนนี้
ขอเคลียร์กับกลุ่มผู้เสียหายแทน
บอกว่าเดี๋ยวผู้หญิงที่ก่อเหตุคนนี้
จะโอนให้แม็กซ์สองแสน
เพื่อทยอยคืนให้กับผู้เสียหาย
แต่ผู้เสียหายบอกว่าสองแสนมันจะไปพออะไร
ความเสียหายตอนนี้มันห้าแสนกว่าบาทแล้ว

อ้าวผู้หญิงคนนี้ผู้ที่ก่อเหตุคนนี้
ปิดเบอร์ปิดเฟสติดต่อไม่ได้อีกเลยอะ

ทยอยเปิดอ่านแชทไลน์ของผู้เสียหายนะ
แล้วเดี๋ยวจะไล่เรียงคืนเงินให้นะ

ไม่ว่ายอดเงินที่เสียหายจะมากน้อยขนาดไหน

เดี๋ยวจะโอนเงินคืนให้อันนี้แม็กบอกนะคะ อืม

ผมรอตังค์อีกยอดหนึ่งที่เขาจะโอนมาก่อน
ตอนนี้ผมยังเริ่มอ่านแชทไม่ได้

เพราะผมจะเริ่มอ่านแชทอีกทีตอนที่ผมพร้อมโอนแล้ว
เพื่อจะไม่ตกหล่น ว่า

ผมจะเริ่มโอนอีกทีพรุ่งนี้ตอนเที่ยง

ผมจะรีบโอนให้ทุกท่านอย่างไวที่สุดครับ
ผมจะไล่ตามแชทล่าสุดที่พี่พิมพ์มานะครับ
เพราะว่าสมมุติถ้าพี่ทักข้อความแรกมาตอนห้าโมงอย่างนี้

ซึ่งทำอย่างนี้มันมันจะทำให้ผมยิ่งโอนช้า
เพราะผมไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคุณใบเตยเน็ตไอดอล

แล้วก็ออกมาแฉพฤติกรรมของสาวแสบคนนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอได้รับเงินคืนมา สองพัน บาท
แต่อยากจะช่วยผู้เสียหายรายอื่นด้วย

เอาพาสปอร์ตคนอื่นแต่เดินทางออกนอกประเทศได้ด้วยเหรอ
แล้วก็มีขโมยพาสปอร์ตแล้วบินได้ด้วยค่ะทั้งไปทั้งกลับ
สุดท้ายมีคนไปขุดว่ารูปที่เขาใช้ถ่ายคู่กับบัตรประชาชนค่ะ

กลายเป็นว่าชื่อในบัตรไปตรงกับน้องคนนึง

แล้วกลายเป็นว่าเหมือนจับโป๊ะเขาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอคนจับได้เยอะๆเขาก็เลยแบบ

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลเรื่องราวชีวิตอีกด้านหนึ่ง
ของผู้หญิงที่ก่อเหตุคนนี้ที่เธอเรียกตัวเองว่าซันเนี่ยนะคะ
เธอมีลูกชายวัยสามขวบเจ็ดเดือน
ซึ่งมีคนรับอุปการะดูแลเด็กเอาไว้แล้วก็รักเหมือนลูกหลานจริง

น้องชายเธอรู้จักกับสันในสถานบันเทิง
คบหากันได้สองเดือนแล้วก็เลิกรากันไป
ตอนนั้น อ้างว่าท้องก่อนแต่งแล้วก็แยกทางกับพ่อของเด็ก

พ่อเด็กเป็นทหารระดับในพล
พ่อรู้ไม่ได้สันอ้างแบบนี้นะ
แล้วก็หอบลูกมาให้แม่ของเธอเลี้ยง
อ้างว่าเดี๋ยวจะให้เงินค่าเลี้ยงนะฝากเลี้ยงหน่อย

ช่วงแรกซันก็ให้เงิน
หลังพอเลิกกับน้องชายเธอไปซันก็ทิ้งลูกไปเลย

เพราะว่าเด็กยังไม่ได้ทำใบแจ้งเกิดเลยด้วยซ้ำ
อยากให้มาทำเรื่องเอกสารให้มันถูกต้องเพราะว่ามีผลต่อชีวิตเด็กคนนึง
แต่ทีนี้พอมารู้ว่าสันกลายเป็นมิจฉาชีพ
ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะแบบนี้จะตามตัวเจอไหมเนี่ย
อยากจะให้ซันคิดถึงลูกชายด้วยนะ

ตอนแรกเขาขู่นะว่าเขาจะมารับเด็กไปให้คนอื่นเลี้ยงให้ค่ะ
แล้วพอเราเราก็ไม่ยอมเราก็บอกว่าเออให้เอาใบเกิดมาให้เรา
เดี๋ยวเราเลี้ยงเองก็ได้อะไรแบบนี้ไม่ต้องจ้างเราเลี้ยงก็ได้
เราขอแค่อยากให้เด็กมีเอกสารเพราะว่าเราห่วงเรื่องแบบเข้าโรงพยาบาลอะไรพวกนี้
เขาก็หายไปเลย
ก็รักอะค่ะพี่เลี้ยงมาแล้วอะเลี้ยงเหมือนมาเป็นลูกเป็นหลานแล้วอะ
ตอนนี้น้องก็เรียกหนูมะม้าเรียกน้าที่เป็นคนเลี้ยงอะค่ะว่าแม่
คือเขาส่งเป็นใบรับรองแพทย์มาให้เรา
เราก็เลยเอาชื่อในใบรับรองแพทย์นั้นไปตามหาเขา
คิดว่าเป็นตัวตนของเขาแต่ปรากฏว่าชื่อนั้นมันเป็นคนอื่นค่ะ
มันเป็นมันเป็นผู้เสียหายที่โดนเอาบัตรประชาชนไปใช้สวมรอยค่ะ
จริงเรื่องเป็นมิจฉาชีพก็รู้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ก็พอทำใจไว้บ้างแล้วว่าอาจจะตามหาเขาไม่เจออะไรแบบนี้ค่ะ
กลัวว่าวันหนึ่งน้องโตขึ้นมาแล้วต้องมารู้ว่า
แม่ตัวเองเป็น เป็นคนแบบนี้อะไรอย่างนี้

ที่ว่าคนนั้นบอกคนนี้บอกมันไม่จริงมันไม่ใช่อะไรเลยเนี่ยคุณซันบอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้นะฮะ ใช่ก็ต้องรีบออกมาชี้แจงนะคะเราก็ยินดีรับฟังเรื่องทางมุมของคุณซันนะคะ